พี่ตูนนะคะวันนี้วิ่งเช้ามืดอีกแล้วนะคะ
แต่ว่าวันนี้แต่ว่าเมื่อวานพาไปดูบรรยากาศของเมื่อวานกันหน่อย
เพราะว่าเมื่อวานคึกคักจริง
สีสันเยอะจริงในโลกโซเชียลมีเดีย
เพราะว่าวิ่งเข้ามาในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
แล้วก็ออกไปในพื้นที่นนทบุรีนะคะ
เมื่อวานนี้มีทั้งเรื่องของการที่มีประชาชน
มีคนที่มาลุมล้อมรุมล้อม
พี่ตูนแม้ว่าจะมีการ
เขาเรียกว่าประชาสัมพันธ์แล้วนะว่าไม่อยากให้มาลุมมาล้อม
แล้วก็นี่แหละค่ะชนพี่ตูนจนล้มแบบนี้
แล้วก็มีการร่วมร้อง เพลงกับ นักศึกษา นักเรียนหลายสถาบันทำให้เราคิดว่าเป็นวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ด้วยซ้ำไป
คือผมว่าคือมันบีบหมดนะเนอะ
ถนนก็ต้องระวังถูกต้องไหมรถก็ยังวิ่งอยู่นะครับ

ฟุตปาดลงมาเพื่อจะใกล้ชิดกับพี่ตูน

มันก็เกิดเหตุการณ์อย่างที่เห็นไปได้นะฮะ

ฝืนวิ่งต่อไปสำหรับเมื่อวานนี้นะคะ
แต่ว่าเดี๋ยวเราดูบรรยากาศเช้านี้กันก่อนนะคะ
พี่ตูนออกวิ่งตีสามสิบห้านาทีนะคะ
ในอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปฐุมธานี

วิ่งไปประมาณสี่ชั่วโมงผ่านไป
เซตแรกที่ศูนย์บริการจราจรตำบลลาดบัวหลวง

ก็จะเข้าสู่จังหวัดสุพรรณบุรีบ้านเกิดของพี่ตูนนะคะ
ซึ่งมีจุดเช็คพอยต์เซตสุดท้ายนะคะ
ใครที่จะไปรับพี่ตูนที่สุพรรณบุรีนะคะ
อยู่ที่ปั๊มน้ำมันปตทหลักเมือง
บนถนนเลี่ยงเมืองสุพรรณบุรีค่ะ
ส่วนบรรยากาศเมื่อวานนี้อันนี้เป็นบรรยากาศสดเหรอคะ

งั้นเราดูสดก่อนก่อนจะย้อนไปดูเมื่อวานอีกสักนิดหนึ่งนะ

หกนาฬิกาห้าสิบสามนาที
พี่ตูนก็หลังจากที่วิ่งเซตแรกเรียบร้อยแล้ว
ก็พักไปสักครู่หนึ่งแล้วก็มาวิ่งเซตสองกันต่อ

ประชาชนก็นำเงินมามอบให้กับพี่ตูนตามเส้นทางนี้
ค่ะแล้วคนที่ถือกระสอบนี่ก็คือ

พี่จูนจูงเด็กสวมเสื้อโครงการเก้าคนละเก้ามาด้วย

อ๋อเหรอนั่นไงคุณบอยก็อยู่นั่นไง

แต่พี่ตูนก็จุงน้องวันใหม่มาแต่เช้าแบบนี้นะฮะ
พื้นที่ใกล้กรุงเทพแบบนี้ก็จะมีดารานักแสดงนี่แหละค่ะ

เมื่อวานมีคุณโดมคุณเคนภูมิใครอีกอะ
คุณแอมพีรวัตรกุลละนันกุลนันวัฒน์
คุณเวีย สุคลวัฒน์ก็มาเมื่อ

เซฟพี่ตูนนี้นะคะมีหลายวิธีนะคะ
พอบาดเจ็บแบบนี้พี่ตูนก็เนี่ย
มือนิดหน่อยมีคราบเลือดนิดหน่อยนะคะ

ฮึดสู้วิ่งต่อ
คราวนี้พี่ตูนถึงกับ
แล้วก็ลุกขึ้นวิ่งต่อจนจบเซต

ซึ่งทีมงานก็แจ้งประชาสัมพันธ์นะคะเหมือนเดิม
ขอความร่วมมือประชาชนให้กำลังใจเท่านั้น
อบเงินบริจาคก็ต้องไม่ดึงไม่รั้งไม่จับ
เพื่อช่วยกันเซฟพี่ตูนให้ถึงแม่สายตามเป้าหมายต่อไปค่ะ
ส่วนไอจีของพี่ตูนมีการโพสต์ภาพเป็นภาพความประทับใจนะ
ระหว่างการวิ่งเมื่อวานนี้ก็คือเป็นภาพเด็กชายสองคน
ยืนอยู่ข้างป้ายข้อความพี่อูนสู้

กลายเป็นพาดหัวข่าวเราเมื่อเช้าเรื่องพี่อูน
เป็นการเรียนเสียงเสียงที่เด็กเวลาเขาพูดชื่อพี่ตูนเนี่ยนะคะ

ก็ทำเอาพี่ตูนยกมือขึ้นมาก่ายหน้าผากนะคะ
ถ่ายรูปไปด้วยแล้วก็ข้อความพี่อูนสู้

พี่ตูนก็คงปวดหัวตึบเออพี่อูนก็พี่อูนนะ

ตอนนี้ก็กลายมาเป็นแฮชแท็กให้กำลังใจในเช้านี้ค่ะ

คณะดุรยางคศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากร

ขึ้นเวทีมาร่วมร้องเพลงความฝันกับจักรวาล
ซึ่งเป็นเพลงที่พี่ตูนยอมรับว่า

แล้วก็วงของน้องจากคณะดุริยางคศาสต
มหาวิทยาลัยศิลปากรเข้ามาเต็มวงคุณ

มีเครื่องสายมีออเครสต้าเต็มวงแบบนี้
ตูนก็อดใจไม่ไหวก็ขึ้นร้องเพลงด้วย
ฟังจังหวะแห่งความประทับใจช่วงนี้หน่อยครับ
เหมือนว่าไม่ได้กลับไหว
ส่วนแห่งตาชีวิตไม่ได้กลับไหว

เธอเพียงแค่
ใจ ของเรา

ยังมีความฝัน
ดูอย่างนั้นครับศิลปกรณ์ใช่ไหมครับ
ขอบคุณศิลปกรณ์ทุกคนขอบคุณมากผมไม่เจอกันแล้วครับ
เพลงนี้เป็นเพลงที่ผมรักที่สุดในชีวิตของบอดี้สแลมขอบคุณมาก ขอบคุณทุกคนมากสวยงามมากขอบคุณทุกคนอีกครั้ง จากที่
คุณผู้ชมครับคุณสุภาษาผมขนลุกเลยอะ
นั่งฟังตอนพี่ตูนร้องแล้วก็วงจากน้องที่ศิลปากร

ขนลุกจริงนะฮะโอ้โหเป็นความประทับใจจริงนะ

ไม่ใช่แค่เฉพาะศิลปากรกองทัพเรือก็ร้องเพลงเหมือนกันนะครับ
เพลงแสงสุดท้ายในระหว่างที่พี่ตูนวิ่งผ่านโรงพยา

คุณคิดดูสิทำไมคนคนหนึ่งอย่างพี่ตูนเนี่ย
ถึงเป็นกำลังใจแล้วก็ถึง
ให้ใจของคนได้เยอะจัง

เราเองเห็นพี่ตูนผ่านทีวีเรารายงานข่าวทุกวัน
อยากกอดพี่ตูนเลยนะโอ้โหพี่ตูน
อยากจะบริจาคให้ถึงมือพี่ตูนเหมือนกัน

เมื่อวานนี้มาดูเพื่อนร่วมรุ่นโรงเรียนสวนกุหลาบกันบ้าง

พี่ตูนนะฮะนี่คือรูปถ่ายขนาดโปสตการ์ดของพี่ตูน
ตอนเรียนชั้นมัธยมปลาย

ตั้งแต่ครั้งที่เพิ่งเริ่มตั้งวงดนตรีชื่อวงละอ่อน
อันนี้เป็นวงแรกของพี่ตูนเลยวงละอ่อน
ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นเดินทางบนสายดนตรีของพี่ตูนเนี่ย
ภาพนี้ถูกโพสต์ในเฟซบุ๊คชื่อ
แจ้งข่าวการเปิดประมูลรูปนี้

เจ้าของรูปเล่าให้ฟังว่าเมื่อ๒๐ปีที่แล้ว
ได้รูปถ่ายมาจากมือของตูนเลยแบบงง
โดยตูนบอกว่าเอาไปเก็บไว้ก่อน
เพราะอีกหน่อยเดี๋ยวเราจะดัง

แล้วจะไม่มีเวลาเอามาให้แบบนี้เพื่อน
ก็เลยได้เก็บรูปถ่ายนี้ไว้เกือบยี่สิบปี

ก็เลยอยากจะให้ทุกคนได้ชื่นชมพี่ตูน
แล้วก็ย้อนกลับไปหวนถึงอดีตที่พี่ตูนเนี่ย
เริ่มต้นเข้าสู่เส้นทางสายดนตรี
ก็จะมีการประมูลภาพถ่ายตูน
จบลงในเวลาสี่โมงเย็นของวันนี้

มีผู้ให้ราคาสูงสุดขณะนี้อยู่ที่

ยังไม่จบใช่ไหมฮะยังประมูลได้อยู่ใช่ไหมฮะนี่ไง
การประมูลจะสิ้นสุดในวันที่ เจ็ด ธันวาคม

แต่ว่าตอนนี้ยอดประมูลสูงสุดอยู่ที่
บาทจากคุณพริสตี้เนี่ยนะครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจนะครับ

ใครที่บอกว่าเหลือเวลาอีกหลายชั่วโมง
อยากจะประมูลได้รูปรูปพี่ตูนตอนมัธยม
เป็นรูปแปลกที่เราไม่เคยเห็นเนี่ยนะคะ

สมทบโครงการเก้าคนละเก้าทั้งหมดเลย
ได้ภาพพี่ตูนตอนเด็กใส่ขาสั้นเกงดำ

แล้วก็ที่สำคัญก็คือนอกจากได้ภาพพี่ตูนไป
เงินสมทบเก้าคนละเก้า นะคะใช่นะครับ
ส่วนอีกหนึ่งภาพที่เป็นสีสันแล้วก็ถูกพูดถึง
ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะเป็นอย่างหนักเลย
เพราะว่ากระทรวงสาธารณสุขได้โพสต์ภาพในเฟซบุ๊ก
ในขณะที่มอบเงินให้กับพี่ตูนเพื่อสมทบในโครงการ

ภาพนี้กลายเป็นภาพดราม่าในโลกโซเชียลมากนะคุณ
ใช่ค่ะซึ่งชาวเน็ตเขาก็เป็นการแซวนะ
เขาไม่ได้ว่าอะไรหรอกแต่เป็นการแซวแบบติดตลก
บอกว่ากระทรวงสาธารณสุขมอบเงินให้ตูน
เพื่อให้ตูนเอาเงินไปให้กับสิบเอ็ดโรงพยาบาล
ในสังกัดของกระทรวงเอง
แนะนำว่าหากกระทรวงอยากให้เงินโรงพยาบาล
ควรผ่านวิธีจัดสรรงบประมาณมากกว่ามาให้พี่ตูน
แล้วก็มายืนถ่ายรูปแบบนี้
บางคนก็ดราม่าหนักเหมือนกันนะบอกว่านี่แหละ
เพราะกระทรวงไม่มีเงินจัดสรรให้โรงพยาบาลพี่ตูนเลย
ต้องออกมาวิ่งแบบนี้ แต่ถ้าในบางมุมมองเขาก็บอกว่าเงินเหล่านี้ก็เป็นเงินที่รวบรวมจากเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ใช่ ซึ่ง ตัวเจ้าหน้าที่เองเขาก็อยากให้กำลังใจพี่ตูน ค่ะ มันไม่ได้เป็นงบประมาณจากภาครัฐ เป็น น้ำใจอะ
อยากมอบเงินร่วมกันระดมขันกันเนี่ยนะฮะ
ระดมเงินลงทุนกันมามอบให้กับพี่ตูนครับ
พอภาพนี้เป็นดราม่าในโลกโซเชียลมีเดีย
นายแพทย์เจษฎาโชคดำรุงสุขประหลัดกระทรวงสาธารณสุข
ก็เลยชี้แจงบอกว่าเงินที่เอาไปมอบให้พี่ตูน
เป็นการรวบรวมจากเงินของข้าราชการ
ที่อยากร่วมกับตูนในการทำความดี
ไม่ใช่งบประมาณของกระทรวงแต่อย่างใดค่ะ
นะครับก็ถึงขนาดต้องชี้แจงกันเลยนะ

ยอดเงินบริจาคล่าสุดนะตอนนี้นะคะ
พี่ตูนก็ยังวิ่งอยู่ด้วยเข้าสู่เซตที่สองแล้วนะคะสำหรับวันนี้
ยอดทั้งหมดณเวลานี้ ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดล้านเก้าแสนเก้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท หกสิบห้า สตางค์ค่ะต้อง